ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพบังปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันครับภายในนิคมอุตสาหกรรมนะคะ
มีผู้ชายสองคนเขาได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งอายุยี่สิบสองถูกปืนตีหัว
อีกคนนึงอายุสิบห้ากระสุนเนี่ยถากเข้าที่หลัง
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนเจ็บทั้งสองคนนี้ค่ะ
เหมือนกับว่าขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปภายในนิคมอุตสาหกรรม
แล้วก็เบิ้ลเครื่องเสียงดังครับแล้วก็มีกลุ่มที่เขาขับรถเก๋งอะ
อยู่ตรงนั้นพอดีเขาก็เลยก่อเหตุนี้
นายธีรพงศ์อายุยี่สิบสองคนนี้ถูกปืนตบหัว
ในเคนามสมมุตินะคะอายุแค่สิบห้ากระสุนปืนถากเข้าที่หลัง
ปฐมพยาบาลก่อนแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ตรงจุดเกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนเพราะว่าคนเก็บไป
คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่านายธิรพงศ์คนขับรถจักรยานยนต์เนี่ย
เหมือนกับแต่งท่อมาท่อเสียงดังมาก
แล้วก็เข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมแล้วเบิ้ลเครื่องด้วย
ทำให้กลุ่มที่เขาจอดรถยนต์อยู่ตรงนั้นไม่พอใจ
แล้วก็ยิงใส่อืมแล้วเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่าย
ทั้งคนเจ็บทั้งคนก่อเหตุเขาทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วยนะ
จากการพูดคุยกับคนเจ็บนะคะคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็คุยอยู่กับเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาที่นิคมอุตสาหกรรมด้วยกัน
จอดใกล้กับกลุ่มของเขาที่นั่งคุยกันอยู่
เปิดประตูรถลงมายิงปืนขึ้นฟ้าไปสองนัด
แล้วก็ยิงเข้าไปในกลุ่มนัดหนึ่งก็วิ่งหนีตายกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่นายธรพงศ์เนี่ยหนีไม่ทันถูกปืนตบหัว
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วกลุ่มที่ยิงเขาก็ขับรถหนีไปอะนะ
คนเจ็บเขาบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่ามั้ง

ยิงขึ้นฟ้าแล้วมันก็มายิงจ่อพวกผม ไม่รู้ครับ เรื่องอะไรกัน
ไม่รู้ทะเบียนใช่ไหม
ว่าไอ้ เข้าใจผิดครับเข้าใจผิด เขาจะเขา

เรามีข้อมูลจากพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
นายวิชัยเวียรวรรณเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุกินข้าวอยู่ที่ป้อมยาม
หน้าทางเข้านิคมอุตสาหกรรมได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนสามนัด
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายหกคนวิ่งหนีกันออกมาเขา
ก็ตะโกนถามว่าเป็นอะไรกันมาขโมยของหรือเปล่ามาทำอะไร
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้วิ่งแตกตื่นไปทางถนนบางนาตราด
ไม่ตอบไม่พูดอะไรคือวิ่งหนีกันไปแบบสุดชีวิตนะคะ
แต่ก็ไม่เห็นรถยนต์ที่ขับตามมานะคะแต่ว่าตรงบริเวณนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นจุดเกิดเหตุ

ตำรวจกับกู้ภัยไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็พบว่ามีวัยรุ่นและเยาวชนชาย

อย่างที่บอกค่ะกลุ่มวัยรุ่นที่เจ็บ
เขาบอกว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุเป็นคู่อริ

และไอ้หกคนมันวิ่งมาเนี่ย ผมเลยเข้าบอกเฮ้ยมึงวิ่งทำไมอยากขโมยอะไรมา มันก็ไม่ไม่ยืนไปเลย
มันไม่ยืนมันไม่หยุดเลย

หลังจากนั้นก็มีคนเจ็บ มีคนเจ็บผม

ถูกถูกยิงเหรอบอก โดนเอาปืนตบหัว
เขาว่าเขาไอ้พวกนี้ว่ามีเรื่องกันอยู่นานแล้ว

พูดอะไรเนี่ยผมยืนฟังเขาพูด
พอบอกถ้าถีบเลยเปี้ยงเลย
ร้อยตำรวจเอกมานิดบุญแต่งรองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี
บอกว่าอยู่ระหว่างติดตามกลุ่มก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ว่ากลุ่มผู้ที่ก่อเหตุกับกลุ่มคนเจ็บน่าจะรู้จักกัน

ก็จะต้องเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำด้วยนะคะ

แต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก็น่าจะเป็นกรณี
ขี่รถจักรยานยนต์แต่งท่อแล้วเสียงดังเบิ้ลเครื่องด้วยอะไรแบบนี้
แล้วกลุ่มที่เขาขับรถเก๋งมาเขาไม่พอใจ
จอดรถยนต์กันอยู่ก็เลยยิงใส่ทะเลาะกันน่ะนะคะ
ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอยู่นะคะ
เพราะว่าที่จุดเกิดเหตุเลยเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
ว่าเร็วนี้น่าจะได้กลุ่มคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ